ของพี่น้องประชาชนจากภาวะน้ำท่วมกันบ้างนะครับ
เพราะว่าอิทธิพลของพายุซินลากู
ซึ่งแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว
แต่ว่าก่อนหน้านี้ฝนตกหนักต่อเนื่อง
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากหลายพื้นที่ปภสรุปออกมาแล้วนะฮะ
จังหวัดที่โดนถล่มแล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้นสามรายนะครับ
ส่วนพื้นที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ลำปาง
มันเกิดเหตุระทึกฮะ เกิดเหตุระทึกขึ้นนะครับเพราะว่า ค่ะ
มีคนไปติดไปเกาะอยู่บนต้นไม้เลย
ในขณะที่ล้อมรอบมีแต่น้ำและเชี่ยวกรากทั้งนั้น
คุณผู้ชมไปดูภาพของการช่วยเหลือกัน
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ประทึกนะฮะ
ที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลือชาวบ้านสองคน
ที่ติดอยู่บนต้นไม้บริมแม่น้ำวัง

ตำบลร่องเคาะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับ

ใกล้กับแม่น้ำวังซึ่งห่างจากถนนประมาณสามร้อยเมตร
ผู้ที่เกาะอยู่บนต้นไม้มีสองคน
คือนายเดชคนโตอายุหกสิบสองปี
คุณลุงเดชเนี่ยโอ้โหเกาะต้นไม้แน่นเลยนะครับ
แล้วก็ยังมีนายไกรทองมโนรมอายุสี่สิบสามปี
คือทั้งคู่ถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวโอบล้อมไว้แบบนี้
หาที่ยึดเกาะได้ก็คือต้นไม้ต้นนี้
แหละครับระดับน้ำมันอาจจะไม่ลึกมาก
แต่อย่างที่เห็นน้ำมันไหลเชี่ยวไม่สามารถเดินข้ามมาเองได้
กู้ภัยต้องใช้วิธีในการโยงเชือกมัดกับต้นไม้
ก่อนจะให้ชาวบ้านทั้งสองคนสวมเสื้อชูชีพ
แล้วก็กู้ภัยก็เดินไปรับแล้วก็ชาวบ้านก็ค่อยดึงเชือก
แล้วก็ลากตัวเองออกมา
กู้ภัยนะครับก็ประกบหน้าประกบหลังเลย

ตอนแรกใช้ความพยายามในการจะช่วยเหลือแต่ไม่สำเร็จนะครับ
เนื่องจากทั้งคู่ติดอยู่บนต้นไม้หลายชั่วโมง
และเกิดอาการอ่อนเพลียแรงก็ไม่มีแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ชำนาญในการเดินทวนกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว
หรือว่าจะจับเชือกอะไรแบบที่กู้ภัยเขาทำได้นะครับ
ทีนี้กู้ภัยต้องค่อยใช้ยุทธวิธี
ในการที่จะช่วยเหลือจนกระทั่งสามารถนำทั้งสองคน
ขึ้นมาบนฝั่งได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางเสียงเฮจากชาวบ้านนะครับ

คุณลุงเดชเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวลุงเองพร้อมกับเพื่อนบ้านได้ไปย้ายรถไถที่อยู่ในสวน
เพื่อที่จะหนีน้ำแต่ได้ออกไปหาจิ้งกุ่ง
จิ้งกุ่งกับจิ้งหรีดใช่ไหมที่บริเวณดังกล่าวเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อน้ำท่วมตัวจิ้งกุ่งมันจะหนีขึ้นมาอยู่บนต้นไม้
แต่ทีนี้ครับคุณลุงเองปีนต้นไม้ไปดูจิ้งกุ่ง
แต่ลงจากต้นไม้เดินออกมาได้ครึ่งทาง
น้ำป่ามันเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วไหลเชี่ยวแรง
ทีนี้ไม่รู้จะไปเกาะที่ไหนแล้วก็ต้องไปปีนอยู่บนต้นไม้เหมือนเดิม
ส่วนนายไกรทองเห็นคุณลุงติดอยู่กับต้นไม้
ก็เลยรีบมาหาที่ต้นไม้

ทั้งคุณลุงเดชแล้วก็นายไกรทองนะครับติดกันอยู่แบบนั้น
นายไกรทองก็กลัวว่าลุงอายุเยอะแล้วกลัวจะถูกน้ำซัดไป
ก็เลยต้องพยายามฉุดมือจับมือกันไว้ทั้งสองคนอยู่บนต้นไม้
ก่อนจะมีชาวบ้านมาเห็นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงในการช่วยเหลือรู้ไหมคุณ
ห้าชั่วโมงนะฮะ สี่โมงเย็นไปถึงสองทุ่มครึ่ง โอ้จากสี่โมงเย็นเนี่ยนะยาวไป
ก็เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะฮะเมื่อวานนี้ก็น้ำป่า
ไหลมาจากบนดอยสูงในเขตอุทยานแห่งชาติดอยหลวง
ไหลเข้าท่วมในหลายพื้นที่ สี่ อำเภอ
ก็คืออำเภอวังเหนือวังเหนือนะฮะอำเภอแจ้ห่มอำเภองาว
แล้วก็อำเภอเมืองปานก็ส่งผลให้น้ำท่วมบ้านเรือนของประชาชน
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอวังเหนือได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับ
และบางจุดระดับน้ำมันสูงกว่าหนึ่งเมตร
ล่าสุดวันนี้นะครับระดับน้ำได้ลดลงบ้างแล้ว
เบื้องต้นทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางนะฮะ
เข้าสำรวจความเสียหายในพื้นที่อำเภอวังเหนือ
พบบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายกว่า ห้าร้อย หลังคาเรือน
แล้วก็ใน ห้า ตำบล สามสิบเอ็ด หมู่บ้าน
แล้วก็ยังมีพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายอีก หนึ่งพัน ไร่นะครับ

ใช่ค่ะทีนี้จะพามาดูเหตุการณ์ที่พิศนุโลกหน่อยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเกิดเหตุคือผอโรงเรียนบ้านห้วยเฮียนะคะ
ก็คือพอนพดลแสนขวา อายุ ห้าสิบหก ปี
ซึ่งเป็นผออยู่ที่ตำบลห้วยเฮียที่อำเภอนครไทยเนี่ย

ปรากฏว่าน้ำมันมาแรงไงคะ
ถูกกระแสน้ำจากลำน้ำคานพัดจนผอศูนย์หายไป
ตั้งแต่เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วเมื่อวานนี้หลายฝ่ายก็ต้องร่วมกันค่ะ
ค้นหาต่อเนื่องจนท้ายที่สุดไปเจอร่างผอ.
เสียชีวิตติดอยู่กับโขดหินแล้วก็ต้นไม้ในป่ากล้วย

แล้วอยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณสามกิโลเมตร
หลังจากนั้นก็ไปชนะสูตรศพ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงทหาร
ช่วยกันลำเลียงศพพอออกมาชนะสูตรอีกครั้งหนึ่ง
ที่สนามหน้าโรงเรียนบ้านลาดคื้อ
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติญาติแล้วก็ชาวบ้าน
เพราะว่าพอนพดลเนี่ยนะคะ
เคยเป็นผอโรงเรียนบ้านลาดคือห้าปี
แล้วก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่บ้านห้วยเฮียนะคะ
แล้วก็มีบ้านพักอยู่ในหมู่บ้านลาดคื้อ
เหตุการณ์นี้เนี่ยญาติพี่น้องของผอเศร้าเสียใจ
รวมถึงเป็นความสูญเสียบุคลากรที่สำคัญในท้องถิ่น
ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่ลำเลียงศพออกมานะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในสามรายที่ทางปพแจ้งไว้
ว่าจากเหตุน้ำท่วมในทุกพื้นที่มีผู้เสียชีวิตสามราย

อกจากนี้นะครับก็มีเด็กหญิงเป็นนักเรียนสาววัยสิบเจ็ดปี
เดินลุยน้ำแล้วก็ถูกน้ำพัดศูนย์หายไป
กระทั่งพบศพนะฮะอันนี้ที่หนองบัวลำพูนะครับ

เพราะว่ามีผู้สูงอายุท่านหนึ่งพลัดตกนะฮะ
ตกน้ำตกท่าหลังจากไปหาปลาจนกลายเป็นผู้เสียชีวิตนี่แหละครับ
ก็เป็นทั้งสามรายในสามพื้นที่สามจังหวัด
ที่เป็นผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับ
คุณผู้ชมครับที่จังหวัดเชียงรายนะฮะก็เกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ
ส่งผลให้น้ำป่าไหลเข้าท่วมถนนสายหลักเชียงรายเชียงใหม่
หน้าตลาดกลางเวียงอำเภอเวียงป่าเป้า
ระดับน้ำสูงกว่า สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ

ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ผู้ใช้รถใช้ถนน

ประกอบกับถนนที่จากอำเภอเวียงป่าเป้าไปจังหวัดเชียงใหม่
ยังถูกน้ำตัดขาดหลายจุด
และเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปช่วยนักท่องเที่ยว

เป็นร้อยรายเลยนะเกือบสองร้อยลายนะฮะ
ที่ติดอยู่ในอุทยานไม่สามารถออกไปไหนได้
เพราะว่าเส้นทางมันใช้ในการสัญจรไปมาไม่ได้นะครับ

ที่เชียงใหม่ก็เจอหนักเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าน้ำป่าไปตัดถนนสายเชียงใหม่เชียงรายขาดหกจุด

รถเนี่ยนะคือเขาเหมือนกับอยู่ที่เกาะเลย
เพราะว่าจะกลับไปก็ไม่ได้ข้างหลังถนนก็ขาด

แล้วมันเป็นเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น
ซึ่งเจ้าหน้าที่จากทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม
ก็ต้องเอาทั้งเครื่องจักรเอาทั้งกำลังพล
ไปซ่อมแซมถนนที่ถูกตัดขาด
จากหกจุดซ่อมได้แล้วสี่จุด

ก็คือบริเวณหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสาม กับ สามสิบสี่
เจ้าหน้าที่เขาใช้สะพานเหล็ก

เข้าติดตั้งบริเวณถนนที่ขาดชั่วคราว
ซึ่งทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่

แล้วก็มีการลำเลียงประชาชนที่ติดค้าง
อยู่ที่จุดพักอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้

แล้วก็เดินตามเส้นทางธรรมชาติ

แล้วก็ยังมีคงค้างอีกสามสิบหกคนนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องลำเลียงอาหารน้ำดื่ม
ให้กับประชาชนที่ติดค้างอยู่ในพื้นที่
เอาจริงนะที่ถนนตัดขาดแบบนี้
หลายคนบอกว่าเรื่องอาหารการกินไม่ได้เตรียมเอาไว้เลย

เสาไฟฟ้าที่มันขาดมาสายไฟพวกนี้

ส่งไปให้คนที่เขาถูกตัดขาดแบบนี้นะคะ
สำรวจตรวจสอบในพื้นที่ภาคเหนือไปแล้ว

น่านอุตรดิษฐ์ลำปางพยาวเชียงราย

ส่วนภาคอีสานไปดูกันที่เลยก่อนนะฮะ

เหตุน้ำไหลหลากเข้าพื้นที่อำเภอเมืองเลย

ก็สำรวจตรวจสอบที่บ้านสูบตำบลนาอ่านอำเภอเมืองจังหวัดเลย
หลังจากสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วม
แล้วก็ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ
มีหลายหน่วยงานเข้าไปให้ความช่วยเหลือนะครับ
ภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชน
นำอาหารถุงยางชีพไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
แล้วก็มีการตั้งโรงครัวประกอบอาหารตลอดทั้งวันเลย
ส่วนฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นเดินทางเข้าไป
ตั้งโต๊ะลงทะเบียนให้ชาวบ้านได้รับที่ได้รับความเสียหาย
สามารถแจ้งความเสียหายเพื่อนำไปสู่การเยียวยาได้ภายหลัง
สรุปสำหรับภาคอีสานมี ห้า จังหวัดได้รับผลกระทบ
คือที่เลยหนองบัวลำพูอุดรธานีนครพนมและการสินนะครับ
นี่ก็เป็นพื้นที่ทั้งหมดที่ทางปภเขามีการสำรวจตรวจสอบมา
จังหวัด สามสิบสอง อำเภอ เจ็ดสิบสอง ตำบล สองร้อยแปดสิบสี่ หมู่บ้าน
ประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน
มีผู้เสียชีวิตสามรายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ
ส่วนสภาพอากาศในวันนี้ก็มีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาต่อเนื่องเหมือนกัน
เพราะว่ายังคงเตือนภัยเป็นฉบับที่สิบสองนะฮะเรื่องของพายุระดับหนึ่ง
แต่ยังคงมีกำลังแรงนะครับแล้วก็อ่อนกำลังลงอีก
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีกำลังค่อยอ่อนลงแล้วนะฮะ
แต่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมประเทศเมียนมาร์และบริเวณภาคเหนือตอนบน
ทางด้านตะวันตกของประเทศไทย
ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน
โอ้โหคุณสองปัจจัยนี้มีผลต่อประเทศไทยตอนบน

และอีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อบ้านเรา
รสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมทะเลอันดามัน
ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงด้วยนะครับ
ดังนั้นครับยังไว้ใจไม่ได้สภาพอากาศนะ
ฝนตกบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้
ขอให้ประชาชนระมัดระวังกันไว้ด้วยนะฮะ

เดินไม่ได้เดินทางไม่ได้สินะ
ช่วงนี้โควิดนะครับแต่ก็เตือนไว้ก่อนนะครับ
พายุระดับห้าคือไต้ฝุ่นฮากุปิด

ว่าจะขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลเจอร์เจียงประเทศจีนในวันนี้
พายุนี้ไม่มีผลต่อบ้านเรานะครับ

คุณผู้ชมยังรายงานเข้ามาได้ในพื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นยังไง
เพราะอย่างที่บอกค่ะกรมอุตุคาดการณ์ว่าวันนี้
ทั่วประเทศฝนตกร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ทั้งนั้นเลย